คุณผู้ชมตามกันต่อค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องสะเทือนใจคนรักหมาค่ะ
เพราะว่ามีคนนึงเขานำเรื่องราวมาโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ว่ามีผู้หญิงคนนึงเธอโกรธ
ที่พ่อเนี่ยถูกสุนัขจรจัดกัด ก็เลยมาแก้แค้น อ่า
แก้แค้นด้วยการนำอาหารนะคะผสมยาเบื่อหนู
แล้วก็เอาไปให้สุนัขจรจัดกินนะคุณผู้ชม เอามาโยนโยนให้เนี่ยนะ
แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะจับภาพเอาไว้ได้แบบนี้นะคะ
ผู้หญิงคนนึงอายุประมาณสักสี่สิบปีได้ค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดในซอย
แล้วคุณผู้ชมดูตามวงแดงๆไปนะจากนั้นจะเห็นคล้ายๆโยนอะไรบางอย่าง
เหมือนลูกชิ้นนะคะโยนให้หมากิน ครับ แล้วก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็วเลย

อ่าใช่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในในชุมชนแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
คนโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะคะแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้แบบนี้
ที่ฉันขออ่านตามข้อความที่เขาโพสต์เอาไว้นะคะ

เขาบอกว่าคือจิตใจต้องอมหิตขนาดไหน
ถึงกล้าทำต่อหน้าคนอื่นได้ขนาดนี้
มาเป็นแม่พระใจมารรักหมาเรียกให้อาหาร
โถร้อยวันพันปีไม่เคยมาจอดให้อาหารหมาแบบนี้
และให้เพียงอะไรก็ไม่รู้ก้อนเล็กก้อนเดียว
มันแปลกตรงนี้แหละเห็นเอกใจแล้ว
เพียงแต่ห้ามหมาไม่ให้กินไม่ทัน

บอกว่าถ้าเรื่องมันไม่รอดถ้าไม่รอดนะเรื่องนี้ยาวแน่
บอกเลยต่อให้มันจะเป็นหมาจร
แต่ถ้ามาทำต่อหน้าก็ไม่ยอม

คลิปนี้เป็นช่วงที่ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยพบว่า
ไปเจอหมาโดนยาค่ะไปโดนไปโดนเจอหมาโดนวางยา

ไปดูคลิปเหตุการณ์ความช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ

อันนี้เป็นเทคนิคการช่วยเหลือเบื้องต้นใช่ไหมครับ
เอาไข่ตอกให้หมากิน เข้าไปแล้วเดี๋ยวจะอ้วกออกมา อ่า อ่า ใช่ฮะ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหมาตัวนี้ก็มีอาการซึมลงเรื่อยค่ะ

เขาต้องช่วยกันลงขันแล้วก็รีบนำตัวเจ้าหมาตัวนี้เนี่ย
ไปส่งโรงพยาบาลแถวนั้นล่ะค่ะ

หญิงที่มาวางยาเบื่อในในคลิปนี้นะคะ
มีบ้านอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุหรอก
คาดว่าคาดว่าจะโดจะโกรธแค้นหมาอีกตัว
สรุปว่าหมาที่มากินเนี่ยไม่ใช่เป็นหมาที่ไปกัดพ่อเขานะคะ
ไม่ใช่หมาตัวที่ถูกวางยาเนี่ยนะ
หมาตัวอื่นไปไล่กัดพ่อของเธอตอนกลางวัน
แล้วตอนกลางคืน หมาที่ไม่รู้เรื่องด้วยเนี่ยก็มารับเคราะห์แทน
สุดท้ายเจ้าหมาตัวนี้ตายเลยนะคะ
เมื่อหมาถูกวางยาถึงโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยนะคะ
แพทย์เนี่ยก่อนที่เจ้าตัวนี่จะตายเนี่ยแพทย์เนี่ยให้น้ำเกลือให้วิตามินแล้วก็ยาเครื่องกับเพราะ

เตรียมหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะในข้อหาทารุณกรรมสัตว์เพื่อให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับผู้หญิงที่มาก่อเหตุในครั้งนี้ต่อไปค่ะ
คือก็ไม่ได้โลกสวยสงสารหมานะ
หมากัดพ่อเราก็โกรธแล้วก็เข้าใจ
แต่คุณจะไปเอาอะไรกับหมา
พอคุณทำไปเนี่ยเป็นไงคุณจะโดนคดีอีกนะครับ